ดูเรื่องที่เกี่ยวกับการโพสต์เหมือนกันนะครับ
เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวหนุ่มวัยรุ่นคนหนึ่งนะฮะ
เขาไปท่องเที่ยวที่เกาะลิบงจังหวัดตรัง

แล้วเขาโพสต์ออกมาบอกว่าเนี่ย
สร้อยทองหนักสี่บาทห้าสิบสตางค์ของเขา
เงิน สองพัน บาทของเขาเนี่ยถูกขโมยไปนะครับ แล้วเขาก็พูดในทำนองโอ้โหมาเที่ยวที่นี่เจอขโมยเนี่ยเป็นเกาะโจรอะไรแบบนี้ นะฮะทำให้คนเกาะลิบง โอ้ย
เขาเข้าแจ้งความดำเนินคดีนะเพราะว่าบอกว่ามันเสียชื่อพื้นที่การท่องเที่ยวนะครับ
และท้ายที่สุดสิ่งที่มันหายไป
ไม่ว่าจะเป็นสร้อยทองหนักสี่บาทห้าสิบสตางค์หรือเงิน สองพัน บาทเนี่ย
ไม่ใช่ฝีมือโจรหรือว่าคนเกาะลิบง
แต่ที่แท้เป็นฝีมือเพื่อนของเขานั่นแหละ

ใช่ฮะนี่ฮะกรณีนี้ต้องมีการตรวจสอบกันนะครับ
โพสต์ข้อความพร้อมภาพประกอบบอกว่าหลังจากไปพักรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
บนเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังปรากฏว่า
สร้อยคอทองคำเขาเงินสดเขาหายไปมูลค่ารวมแล้วแสนสามนะฮะ
ฝากถึงรีสอร์ทในเกาะลิบงนะครับมานอนค้างคืนคืนเดียว
งัดห้องผมทำไมสร้อยคอสี่บาทกว่าเงินอีก สองพัน กว่า
ฝากเอามาคืนด้วยนะครับถ้าอยากให้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอีก
โพสต์นี้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายเลยนะฮะ แล้วก็บางคนพูดถึงกับคอมเมนต์ว่าเป็นเกาะโจรหรือเปล่า ตอนนี้ทำให้ชาวลิบงที่เขารับทราบข่าวสารนี้เขาไม่สบายใจเหมือนกันเพราะมันเสียชื่อเสียงเรื่องการท่องเที่ยวและอย่างหนึ่งอย่าง
ไม่ได้มีข้อเท็จจริงปรากฏว่าใครเป็นคนก่อเหตุเลยนะฮะ
แต่ว่ามาว่าเป็นเกาะโจรอะไรแบบนี้นะมันเสียความรู้สึกเสียใจด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้ผู้ดูแลรีสอร์ทคือนายอุเทนคำนวณสิน
พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลเกาะลิบงผู้ใหญ่อาสานคนขยันนะครับ
แล้วก็ทางสบตขออภัยสอบจสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังเขตสี่คือนายสมบูรณ์ทองวารี
เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรกันตังนะครับ
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนายวีรชัยคนโพสต์ข้อความดังกล่าว
แล้วก็แจ้งความคนที่ร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยนะในข้อหาหมิ่นประมาทนะครับ
คือนายอุเทนบอกว่าหลังจากมีการโพสต์ว่าของศูนย์หายจากการที่นักท่องเที่ยวเข้าไปพักในรีสอร์ท
ปรากฏว่าในโพสต์มันไม่มีความเป็นจริงเลยเพราะว่าตำรวจรู้ตัวผู้กระทำความผิดแล้ว
คนที่เอาทองและเอาเงินของผู้โพสต์ไปเนี่ยเป็นเพื่อนของผู้โพสต์เองนั่นแหละ
เพื่อนได้ขโมยทองไปแล้วเอาไปขายที่ร้านทองแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
นี่คือความจริงที่ตำรวจเขาไปจับได้นะครับและทีนี้ฮะทางผู้ดูแลรีสอร์ทก็บอกว่า
พอรู้ความจริงแบบนี้แล้วนะฮะ แต่ไอ้การโพสต์ของนายวิราชัยหรือว่านักท่องเที่ยวคนนี้
มันเกิดไปแล้วไงคุณ มัน่ ทำให้เสียชื่อเสียงไปหมดแล้ว ใช
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมาดำเนินการขอโทษคุณกอบวิบูลย์ซะ อ่านะครับ
อันนี้ก็ต้องรอนะว่านายวิราชัยจะกลับไปที่เกาะลิบง
ไปขอโทษคนลิบงหรือว่ารีสอร์ทเขายังไงนะครับ
ล่าสุดนายวีรชัยไลฟ์ขอโทษนะ
ไลฟ์ผ่านโซเชียลขอโทษพี่น้องชาวเกาะลิบงทุกคน

บอกว่าที่โพสต์ไปเพราะความใจร้อน
และคิดไม่ถึงว่าเพื่อนของผมเองจะเป็นคนขโมยของของผม ดีครับ ผม
วีระใจแท่งที่ครับ ผมจะออกมาขอโทษ พี่น้องชาวเกาะลีบงทุกคนครับ ฝากถึงผู้ใหญ่และเจ้าของรีสอร์ทและพี่น้องใกล้เคียงพื้นที่เกาะลีบงด้วยครับ จาก ในพื้นที่จังหวัดตรังทุกๆคนครับ ขอโทษจากใจจริงๆครับ ว่า มันไม่น่าเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นของผมได้นะที่นั่นจริง
แต่ว่าไม่ใช่คนเกาะลีบุงเป็นคนเนาครับเป็นคนที่ไปกับผม
ไปกับพี่ของผม เขาเอามากับ
แต่ว่าเขา ยังมาบอกผมว่า มีคนมาหาดอง
แต่ผมก็ไม่ใจไร้ผมก็เลยแจ้งความไว้ครับ
แต่ตอนนี้ผมก็สืบได้แล้วครับว่า
คนที่ไปกับผมได้เอาไส้กอกองผมเลย
ใช่เขาของแฟนผมมา เนี่ยเขาก็เป็นคนสร้างเรื่องขึ้นมาครับ
ขอโทษทุกๆคนนะครับ ผมขอโทษจากใจจริงๆครับ
ฟังจากเสียงแล้วเขาก็คงรู้สึกเสียใจเหมือนกันนะ
เพราะนึกไม่ถึงว่าเพื่อนจะเป็นขโมย